ก่อเหตุชิงรถตำรวจสพเขาวงจังหวัดกาลสิน

ซึ่งคือคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยถูกตำรวจจับ
ซึ่งให้คุณผู้ชมไปดูภาพจังหวะที่คนร้าย
ขโมยรถของตำรวจแล้วก็แหกด่านหนีไปกันหน่อย
ตรงนี้คือจุดตรวจคัดกรองในพื้นที่ตำบลหนองบ่อ
อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะคะเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนปฏิบัติหน้าที่
มีแนวกรวยมีป้ายหยุดตรวจกันชัดเจนแล้วก็รถคันนี้
รถตำรวจด้วยนะคะพุ่งมาอย่างเร็วไม่คิดที่จะหลบใครเลย
เจ้าหน้าที่ก็กระโดดหนีกันพันละวันนะคะเหตุการณ์เกิด
บ่ายเมื่อวานนี้นะประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งได้
อำเภอเขาวงค่ะอยู่อยู่เนี่ยไปเจอรถต้องสงสัยนะคะ
เป็นกระบะอีซูซูสีส้มทะเบียนเจ็ดกไก่ดชดาสี่สามหนึ่ง
กรุงเทพมหานครขับมาถึงด่านคันนี้แหละค่ะ
ตำรวจเขาก็ขอตรวจค้นแต่คนที่ขับเนี่ยเป็นวัยรุ่น
กับเพื่อนที่นั่งมาด้วยจอดรถแล้ววิ่งหนีไปเลยค่ะ
ตอนแรกก็นึกว่าจะหนีไปเฉยเปล่านะคะไปชิงรถกระบะตำรวจที่จอดติดเครื่องเอาไว้อยู่แล้วขับหลบหนีไปเลย
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเขาก็วิทยุแจ้งให้ช่วยกันสกัดจับรถตำรวจคันนี้
ซึ่งเบื้องต้นพบว่ามุ่งหน้าไปยังพื้นที่จังหวัดสกลนครแล้วก็เข้าเขตพื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ตรวจค้นรถกระบะของคนร้ายคันสีส้มเมื่อสักครู่นี้ก็เจอยาเสพติดนะคะ เป็นยาบ้าสองมัดรวมทั้งหมด สี่พัน เม็ด
เจ้าหน้าที่เขาก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะหลังจากนั้นตำรวจสพเขาวงก็ขับรถไล่ติดตามคนร้ายไปนะคะ
มีตำรวจสพนาแกตามไปสมทบด้วยก็ไปเจอรถตำรวจเนี่ยจอดอยู่บริเวณสันเขื่อนในพื้นที่อำเภอนาแกค่ะ
สั่งเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบหาหลักฐานเกี่ยวกับคนร้ายสองรายนี้แล้วนะคะ
เบื้องต้นมีการเรียกตัวผู้ต้องสงสัยที่น่าจะเกี่ยวข้องตามเอกสารครอบครองรถกระบะ ที่พบยาบ้า
ก็คือนายพฤษสุขรีอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอปลาปากค่ะอันนี้เจ้าหน้าที่เขาเรียกมาสอบปากคำแล้ว
เขาบอกว่าโอ๊ยรถเขาคันนี้ขายไปแล้วขายไปตั้งหลายเดือน
คนซื้อก็คือนายจีรศักดิ์หรือนายออสอายุสามสิบสองปีเป็นชาวอำเภอนาแก่ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราได้ข้อมูลก็เลยเดินทางไปที่บ้านนายจีรศักดิ์เลย
ไปเจอนายบุญเริ่มผู้ใหญ่บ้านวัยห้าสิบหกปี
แล้วก็เป็นพ่อของนายจิรษักด้วย
นายบุญเริ่มบอกว่าลูกชายผมไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แน่นอน
แล้วก็ไม่เคยเห็นลูกชายขับรถกระบะสีส้มคันนี้เลย

เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นลูกเขาหรอก
เออถ้าไม่งั้นต้องมีข่าวแหกคุกก่อนอะ

ล่าสุดตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วหนึ่งคน
ชื่อว่านายชัชยนันอายุสี่สิบปีเป็นชาวร้อยเอ็ดค่ะ
มีประวัติถูกจับคดียาเสพติดมาสามครั้งแล้ว
พ้นโทษมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ตอนนี้มีการประสานตำรวจสพเขาวง
ขอสารจังหวัดกาลสินออกหมายจับไปแล้วนะคะ